เล่าต่อไปเนี่ยวันไหลที่พนัฐนิคมชนบุรี
เกิดเหตุวัยรุ่นเขาทะเลาะวิวาดกัน

แล้วสุดท้ายเกิดการทะเลาวิวาสเขาเขม่นกันค่ะ
วัยรุ่นเจ้าถิ่นค่ะกระชากมาต่อยมาต่อยไม่พอ
ใช้ปืนสาดลงไปสองนัด
ก็เหตุการณ์นี้มีคนได้รับบาดเจ็บด้วยนะคะ
แล้วก็หลังจากที่ก่อเหตุกลุ่มวัยรุ่นก็หลบหนีไปนะคะ
หลังจากที่ตำรวจสพพนัฐนิคม
เขาได้รับแจ้งก็ลงพื้นที่ไปตรวจสอบเหตุ
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่หน้าร้านเจริญแอร์
ถนนศรีจารุสัมพันธ์อำเภอพนัฐนิคมจังหวัดชนบุรี
พอไปถึงไปพบปลอกกระสุนขนาดเก้ามิลลิเมตร
ตกอยู่สองปลอกแล้วก็ซองใส่ปืนลูกซองเนี่ยหนึ่งซองหล่นอยู่ด้วย
ข้างถนนมีรอยเลือดนองเต็มพื้นเลยนะคะ
ส่วนผู้บาดเจ็บก็คือนายมงคลแพงดีอายุยี่สิบแปดปี
ถูกยิงด้วยอาวุธปืนขนาด เก้า มิลลิเมตรเข้าที่ต้นขาด้านขวาได้รับบาดเจ็บ
กู้ภัยก็เลยรีบประถมพยาบาลเบื้องต้น
แล้วก็นำตัวส่งโรงพยาบาลพนัฐนิคม
ทีนี้ตำรวจตามไปสอบปากคำนายมงคล
ทราบแบบนี้นะคะนายมงคลบอกว่าตัวเองมาจากอำเภอบ่อทอง
มาเล่นน้ำสงกรานวันไหลที่อำเภอพนัฐนิคม
แล้วก็มาเจอกับผู้ก่อเหตุซึ่งเป็นเจ้าถิ่น
ก็เลยมีปากเสียงกันทะเลาะวิวาดกัน
ครั้งแรกผู้ก่อเหตุเข้ามาถามว่ามองหน้าทำไม

หลังจากนั้นก็ต่างคนต่างไปคือแยกย้าย
ตรงจุดนี้ไม่ได้มีเรื่องบานปลายนะคะ
มาพบกันอีกครั้งคือบริเวณหน้าร้านเจริญแอร์
ผู้ก่อเหตุเข้ามาหาเรื่องอีกครั้งหนึ่ง
กระทั่งมีการรุมต่อยกันขึ้น
ผู้ก่อเหตุวิ่งไปที่รถกระบะค่ะไปทำไม
ไปเอาปืนมายิงใส่วัยรุ่นจากอำเภอบ่อทอง
สองนัดแล้วก็หลบหนีไปนะคะ
ฟังเสียงผู้บาดเจ็บเขาเล่าเรื่องนี้กันหน่อยนะคะ
มาถามผมว่ามองหน้าทำไมแล้วเขาก็กระชากคอผมเขาต่อยลุมลุมผมที่แรกครับแล้วก็มาเจอกันตรงเซเว่นอีกครับ
ตรงเขาเรียกอะไรนะครับตรงหอประชุมตรงนั้นนะครับ ตรงหอประชุมตรงนู้นนะครับ ตรงหอประชุม
ก่อนหน้านั้นมีเรื่องอะไรกันมาก่อนไหม ครับเขามาหาเรื่องเขามารุมผมก่อนครับ ก่อนหน้านั้นเขามาหาเรื่องเรา มาเจอกันที่ไหน ครับ ตรง
ประชุมตรง เลยครับ ใช่ครับ ตรงหอประชุม ที่พนัสเนาะ แล้วเขามาหาเรื่องเขามาหาเรื่องแบบไหนครับ เขามาถามว่ามองหน้า
คือตำรวจบอกว่าเป็นการสอบปากคำเบื้องต้น
นายมงคลผู้บาดเจ็บนะเดี๋ยวรอให้หายดีกว่านี้
แล้วจะเรียกตัวมาสอบปากคำเพิ่มเติม
หลังจากนี้ก็จะไปตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิด

เพื่อติดตามตัวผู้ก่อเหตุรายนี้
ดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปค่ะ